ดูเรื่องของการร้องเรียนจากชาวบ้านในสงขลานะคะ
เขาบอกว่ามีกลุ่มที่ไปลักลอบขุดทรายในแม่น้ำ
ลักลอบขุดทรายมันทำให้ตลิ่งบางจุดนี้พัง
น้ำก็ขุ่นชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ

เข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มแก๊งลักลอบดูดทราย
สองกลุ่มสองพื้นที่ด้วยกัน

ซึ่งคนที่เขากำลังดูดทรายอยู่และทำผิดกฎหมาย

พยายามจะไหว้หนีพยายามจะไหว้หนี

อยากให้คุณผู้ชมดูช่วงของการจับกลุ่มค่ะ

กะจะหนีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาจับกลุ่มนะคะ

มีทั้งทหารมีทั้งฝ่ายปกครอง

ลักลอบดูดทรายเถื่อน
แต่คนงานเนี่ยเวลาเห็นเจ้าหน้าที่

กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยวอยู่ด้วยนะคะ

แต่ว่าสุดท้ายเข้าไปจับกลุ่มไว้ได้นะคะ

ระดมกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ลักลอบดูดทรายสองจุดด้วยกัน
จุดแรกอยู่ที่ริมคลองภูมีหมู่ที่ สิบสอง บ้านทุ่งนาตำบลท่าชะมวง
อีกหนึ่งจุดอยู่ริมคลองเดียวกันนั่นแหละนะคะ
แต่ว่าขยับไปอีกเป็นหมู่ที่สี่บ้านศรีสอนตำบลเขาพระ
จากการตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาได้ หก ราย ยึดรถบรรทุก สิบ ล้อที่เอาไว้ขนทรายเนี่ยสองคัน
แบ็คโฮเอาไว้ขุดทรายสองคันพร้อมเครื่องดูดทรายและท่อดูดทรายอีกสามลำ
รวมทั้งเครื่องกรองแยกกองทรายสองแท่นและยึดบัญชีการซื้อขายทรายเอาไว้ได้หนึ่งเล่มนะคะ
เมื่อสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหกคนเบื้องต้นให้การว่า รับจ้างจากนายทุนค่ะ
ในทุนชื่อในจบกับบังสันแต่ว่าไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริงนะคะ
โดยนายจบกับบังสันเนี่ยว่าจ้างให้มาดูดทรายในบริเวณดังกล่าวทั้งสองจุดเลย
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าจุดดูดทรายทั้งสองแห่งนี้เคยถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกลุ่มแล้ว สิบ ครั้ง
แต่เมื่อเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วในทุนก็ว่าจ้างคนงานกลับมาลักลอบดูดทรายอีกเหมือนเดิมนะคะ
ทีนี้ทำไมจะต้องจับกลุ่มจับกลุ่มกลุ่มผู้ลักลอบดูดทราย
เพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาร้องเรียนมาบอกได้รับผลกระทบจากการดูดทรายเถื่อนตลิ่งพังหลายจุด
น้ำก็ขุ่นใช้ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่
เบื้องต้นพอจับกุมได้แล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็พาผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกฎหมายที่ดิน
พรบสิ่งแวดล้อมพรบโรงงานและพรบเดินเรือในน่านน้ำไทยค่ะ